พาท่านผู้ชมไปงานบุญกันหน่อยนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่พระโค้ชเอกแล้วก็สมเนรทีมหมูป่าทั้งสิบสองรูปนะครับ
ได้ออกรับบาทเป็นวันแรกนะครับ
วันนี้พระโค้ชเอกนะครับ
ซึ่งได้บรรพชาอุปสมบทพร้อมกับสมเนรทีมหมูป่ารวมสิบสองรูปเมื่อวานนี้
วันนี้เป็นเช้าวันแรกของการบวชนะครับก็ได้เข้าโบสถ์ร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิ
ตั้งแต่ห้านาฬิกานะฮะตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับ
โมงเช้าก็ออกมารับบาทนะครับมาฉันอาหารเช้าที่ชั้นล่างของอาคาร
ร่วมกับ พระที่วัดแล้วก็เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยตุงนะครับซึ่งเป็นพระอุปชาที่บวชให้
มีทีมหมูป่ารุ่นพี่สิบคนที่มาตอนเช้าด้วยนะครับก็มาร่วมใส่บาทนะครับ
แล้วก็มา ร่วม วัดปฏิบัติต่างนะครับของทางวัดนะครับ
เวลาแปดนาฬิกาพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ได้นำพระและสมเนรสิบสองรูป
เดินเข้าอุโบสถของวัด เดินนำพระกับเนรบวชใหม่
บินทบาทตามกิจวัตรของสงฆ์นะครับ
ก็มีประชาชนในพื้นที่ที่สวมชุดประจำเผ่า
นุ่งขาวห่มขาวมาร่วมใส่บาทนะครับ
แต่วันนี้ฝนตกนะฮะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
จนถึงเช้านะครับก็ต้องเปลี่ยนการเดินรับบาท
เดินบินทบาทจากด้านนอกโบสถ์เนี่ยมาอยู่ด้านในแทนนะครับ
มาถือของนะครับมาช่วยพระช่วยเนรด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับ
คือเนรหลายรูปก็เพิ่งบวชครั้งแรกก็ไม่เคยบินทบาทมาก่อน
แต่ก็มีความชำนาญนะครับก็แสดงให้เห็นว่า
ฝึกฝนมาอย่างดีก่อนจะบวช ค่ะ
จากนั้นนะคะพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ให้พระและสามเณรใหม่นั่งสมาธิค่ะเพื่อฝึกสมาธิให้นิ่งใสสะอาดปราศจากการคิดเรื่องเลวร้ายนะคะ
โดยเฉพาะให้จิตไม่ว่างให้จิตว่างไม่คิดเรื่องของการติดถ้ำหลวงในช่วงก่อนที่จะมาบวช
หลังการปฏิบัติธรรมและนั่งสมาธิเสร็จค่ะ
พระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ก็ถามความรู้สึกนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการบวชครั้งนี้
ส่วนใหญ่ก็ตอบว่าตื่นเต้นและเมื่อบวชแล้วทำให้จิตใจโล่งโปร่งมีสมาธิจิตแจ่มใส
ต่างก็ยิ้มแย้มสดชื่นนะคะ
โมงเช้าค่ะพระครูประยุทธ์เจติยานุการรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
ได้เดินทางมากราบขอบพระคุณพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์
ซึ่งให้สถานที่พร้อมทั้งเป็นพระอุปัชฌาย์และสอนหลักธรรมในเบื้องต้นให้
ก่อนจะรับพระโค้ชเอกและสามเณรรวม สิบสอง รูปไปจำพรรษาที่วัดพระธาตุดอยวาวต่อไปนะคะ
บ่ายสามโมงค่ะ คณะพระและสามเณรทีมหมูป่าได้ไปร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์
ถวายพระราชกุศลรัชกาลที่สิบที่วัดถ้ำเสาหินจัดโดยคณะสงฆ์อำเภอแม่สายนะคะ
ส่วนที่นครราชศรีมานะครับวันนี้มีการจัดกิจกรรมเชิดชูยกย่องหมอภาค
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สามนะครับ
แล้วก็ทีมอาสาที่ไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็มีการจัดพิธีกันอย่างยิ่งใหญ่สมเกียจที่
ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ ก็ทันทีที่มาถึง
พุทธธรรมการกุศลสามหนึ่งนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่หน่วยเจาะน้ำบาดานแล้วก็อดีตหน่วยซิลนอกราชการ
ได้เข้ากราบสักการะเท้าสุรนารีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวโคราช
ผู้ร่วมกิจกรรมที่อยู่ในงานก็ได้ยืนแสดงความไว้อะไรให้กับจ่าแซมด้วยนะครับ
นาวาตรีสมานกุนันวีรบุรุษถ้ำหลวงก็ยืนไว้อะไรเป็นเวลาหนึ่งนาที
ส่วนนี้ก็เป็นพิธีผูกข้อมือผู้เข้าปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้สูญหายนะครับ
เพื่อต้อนรับกลับบ้านนะครับหลังจากเสร็จภารกิจนะครับ
ก็มีการขับร้องเพลงแหล่โคราชด้วยนะฮะโดยศิลปินพื้นบ้านของเมืองโคราช ก่อนจะมีพิธีมอบโล่เชิดชู
ย่องหมอภาคแล้วก็ทีมอาสาทั้งเก้าหน่วย ที่ร่วมกันเปิดใจเล่าถึงปฏิบัติภารกิจในถ้ำหลวงด้วยนะครับ นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมา
ก็ได้มอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับหมอภาค
แล้วก็มอบประกาศนียบัตรให้กับจิตอาสาทั้งหมดหกสิบเอ็ดคนนะฮะ